แต่แน่นอนหนึ่งในนั้นสโมสรชัยนาธถือว่ามีของดีเลยครับเพราะว่ามีแฟนบอลไปบนบานสารกล่าวไว้
เกิดว่ารอดตกชั้นจะแก้บนด้วยการแก้ผ้าวิ่งครับ

และปัญหาคือพี่คนนี้ผมรู้จักด้วยครับ

แต่สนามมันมืดนะครับมันก็คงไม่ได้มีปัญหามากนะครับ
แต่ว่าตอนที่วิ่งผ่านที่มันมีไฟส่องไปเนี่ยมันคงจะมีเห็นบ้างนิดหน่อย
แต่เขาใส่กางเกงชั้นในนะครับ
พี่นัทธวุฒิชัยขันอายุสามสิบเก้าปีนะครับแฟนบอลชัยนาธ
ก็มีการระบุ ข้อความนะครับ
ซึ่งเขาเนี่ยวิ่งแก้บนนะครับหนึ่งรอบสนามเขาพลองสเตดียม
ซึ่งเป็นสนามเย่าของสโมสรแล้วก็ใส่กางเกงในตัวเดียว
หลังจากที่ทีมเนี่ยบุกไปชนะสุพรรณบุรีนะครับ
เกมที่เราเห็นในภาพนี่แหละ สองหนึ่ง ทำให้อยู่รอดในศึกไทยลีกแบบวุดหวิด
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางนะครับไปพบกับพี่รัฐวุฒิเพื่อสอบถามถึงความเป็นมาในการวิ่งแก้บน
ครั้งนี้เจ้าตัวก็บอกว่าได้บนบานสารกล่าวไว้ก่อนหน้าที่ชัยนาธจะลงเตะนัดชี้ชะตา

หลังจากที่รู้ว่ารอดตกชั้นเขาและเพื่อนก็ฉลองชัยชนะกันที่สุพรรณบุรีก่อน
แล้วก็กลับมาวิ่งแก้บนที่สนามเขาพลองครับ จริงๆถือว่าชัยนาทเป็นเป็นโอกาสที่จะรอดที่โอกาสน้อยสุดที่จะรอดก็เลยด้วยความพลั้งปาก ก็เลยบนบานศาลกล่าวกับกับสิ่ง
จริงๆเหลือกางเกงในตัวนึงครับให้เกียรติสถานที่นิดนึงแล้วก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อครับแล้วก็พอดีเจ้านายเข้ามาด้วยขออนุญาตเจ้านายไปแล้วด้วยนอกเหนือจากการลุ้นแชมป์ก็ก็คงจะมีความรู้สึกแบบนี้แหละครับที่ทำให้ให้แฟนบอลชัยนาทได้ได้ รู้สึกชื่นมื่นรู้สึกมีความหวังในการที่จะเชียร์ทีมรักต่อไปครับ

หลังจากที่ศรีสะเกดป้องกันแชมป์โลกได้
ภาพที่เห็นก็คือการเดินทางนะครับไปจังหวัดชุมพรกับแฟนสาวครับ
คุณพรพิมลสารแก้วหรือว่าน้องจ๋า
ไปแก้บนนะครับที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ด้วยการจุดประทัดถวายจำนวนห้าหมื่นดอก
ตามที่บนเอาไว้ว่าถ้าป้องกันแชมป์โลกสำเร็จ
จะทำตามที่พูดไว้
แล้วก็หลังจากนั้นครับก็จะเดินสายแจกการ์ดแต่งงาน
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ศรีสะเกดจะกลับไปที่บ้านเกิดนะครับจังหวัด

เพื่อเข้ารายงานตัวกับผู้บังคับบัญชา

จะพบปากกับแฟนมวยในงานสปอร์ตเอ็กซ์โป
ที่เมืองทองธานีในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
นะครับนี่คือยอดแชมป์โลกของเราที่โชว์ฟอร์ม
ถือว่ายอดเยี่ยมในการทำให้คนไทยมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ